กรณีที่คนจับตามองเพราะว่าพฤติการที่พ่อกับครอบครัว
ขออภัยครับลูกชายกับครอบครัวลูกสะพ้ายทำกับพ่อกับแม่
คือมีลักษณะของการทารุณนะฮะแต่ว่าวันนี้สิคุณผู้ชมอดีตผู้ใหญ่บ้านที่รู้จักกับลูกชายของเฮียโต
แล้วครอบครัวลูกสะพ้ายเนี่ยไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าอะไรไม่เชื่อว่าจะมีการทำทารุณพ่อกับแม่ที่
อย่างที่ถูกกล่าวหาครับเอาล่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้
วันนี้ทีมข่าวไปพบกับอดีตผู้ใหญ่บ้านตะบนบางแก้วอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
รยามาดูแลนะเพราะทั้งสองคนเป็นอัลไซเมอร์นะครับหลงหลงลืมลืมก็จ้างคนมาดูแลอย่างดีเฮียโตเนี่ยเคยเดินออกจากบ้านแล้วหลงนะฮะไปถึงเขื่อนบางปะกงนู่นน่ะนะเขาบอกเขื่อนบางปะกงนู่นเกือบจะตกน้ำแล้วด้วย ทำให้คนในครอบครัวต้องกักบริเวณนะครับเพื่อไม่ให้เป็นอันตราย
ผู้ใหญ่บ้านเชื่อว่าลูกชายลูกสะพ้าย

ไม่น่าคิดจะทำร้ายเฮียโตกับภรรยา
หากจะทำร้ายจริงทำไมเฮียโตเนี่ยยังอยู่ถึงทุกวันนี้
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับลองไปฟังดูฮะ
อันนี้เขาไม่อยู่จริงนานแล้ว
อยู่อยู่เพราะอะไรครับ
เห็นเขาบอกว่า พ่อเขาเป็น อัลไซเมอร์
ความจำไม่มีคนดูแลอะไรสักอย่างนี่แหละ
เอามาฝากไว้ไว้ให้ทางนี้ดูแล
แล้วทำไมเขาถึง ล็อกล็อกประตูด้านใน

เดี๋ยวเขาออกมานั่งนอกเพราะข้างนอกรถมันวิ่งกันเยอะแยะ
เดี๋ยวเขาขายของด้วยเผลอ
เดี๋ยวทางนี้ออกทางนี้เดินไปทางนู้นทางนี้
เขากลัวจะเกิดอันตรายมั้งนิสัยใจคอจะเอาแต่ผมสัมผัสอะ เขาไม่น่าจะเป็นคนใจร้ายหรอก
พลทวิทย์ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ระบุว่า หลังจากนำหมายสารเข้าตรวจค้นบ้านพ่อแม่ลูกสะใภ้
ของเฮียโตเมื่อวานนี้นะเชื่อว่าเฮียโตเนี่ยก็มาที่บ้านหลังนี้จริงแหละตามคำให้การแล้วมาชี้จุดต่างๆตรงกับข้อมูลที่ให้การ
มานะครับจึงเข้าข่ายข้อหานวงเหนียวกักขังครับ
ส่วนเรื่องของการฆาตกรรมภรรยาของเฮียโต
ยังไม่สามารถชี้ชัดได้
คือต้องรอพญาหลักฐานอีกหลายส่วน
นิติวิทยาศาสตร์พยานแวดล้อมพยานบุคคลเส้นทางการเงิน
ต้องสอบสวนบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับ
หากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ชี้ชัด
ก็จะขยายผลไปถึงเหตุฆาตกรรม
จากนี้เดี๋ยวจะเชิญตัวลูกชายก่อน
ลูกสะพ้ายพ่อแม่ของลูกสะพ้ายมาสอบสวน

ถ้าไม่มาอีกจะออกหมายจับตามขั้นตอนต่อไป

พนักงานสอบสวนพาเฮียโตไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ออกหมายเรียกพยานกว่าสิบปาก

แล้วเดี๋ยวจะออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ก็เรียกร้องให้ลูกชายของเฮียโตนะครับ
มาเถอะมามาชี้แจงให้ตำรวจรู้
มาชี้แจงให้ตำรวจรับทราบ

ว่าข้อที่จริงมันเป็นอย่างไรครับ